เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่จะชี้ชะตาอเมริกา

เพราะว่าจะเป็นการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่

คนนี้กำลังขับเคี่ยวกันอย่างขมักเขม่นครับ
และโจมตีกันและกันระหว่างการปราศัยหาเสียง

การหาเสียงที่เมืองวินเทอร์วิลรัฐนอฟแคโรไลนา
ซึ่งเป็นหนึ่งในรัฐที่ไม่ได้เป็นฐานเสียงของพักใด

นางฮิลลาลีคลินตันจากพรรคเดโมแครต
พุ่งเป้าโจมตีทัศนคติแง่ลบของคู่แข่งอย่างโดนัลด์ทรัมป์
ที่มีต่อผู้หญิงและคนผิวสีในสังคม
ซึ่งทรัมป์แสดงออกมาโดยตลอดในการหาเสียง
พร้อมย้ำกับผู้สนับสนุนว่าต้องต่อต้านอย่างจริงจัง
ที่จะนำการเลือกปฏิบัติในลักษณะนี้กลับมา
หรือทำให้การเลือกปฏิบัติต่อคนกลุ่มต่างกลายเป็นเรื่องปกติ
เวทีการหาเสียงของฮิลาลีที่นอสแคโรไลนา

ซึ่งเคยลงชิงชัยกับฮิลลารีในการเลือกตั้งขั้นต้นของพรรคเดโมแครต

นักร้องและก็นักแต่งเพลงชื่อดังที่ไม่เคยเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองกับพรรคไหน
ขึ้นเวทีปราศัยในครั้งนี้ด้วย
พร้อมทั้งบอกว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้สำคัญมากเกินกว่าที่เขานั้นจะนั่งดูอยู่เฉยๆครับ
ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ครับซึ่งปราศรัยที่เมืองเซลมารัฐนอร์ทแคโรไลนาเมื่อคืนวานนี้
โจมตีฮีลาลีคลินตันว่าไม่สามารถเชื่อถือได้เกี่ยวกับประเด็นความมั่นคงของสหรัฐ
กรณีที่นางคลินตันนั้นใช้อีเมลส่วนตัวระหว่างการเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ

ทั้งยังโจมตีนโยบายเพิ่มการรับผู้อพยพของฮิลลาลี
ว่าแสดงให้เห็นชัดเจนว่าฮิลลาลีนั้นต้องการรับผู้อพยพ
จากพื้นที่ที่อันตรายที่สุดของโลกเข้ามาอย่างไม่จำกัด
ขณะเดียวกันทรัมป์นั้นก็ประกาศว่าหากตัวเขาได้เป็นประธานาธิบดี
สนับสนุนกองทัพในเรื่องยุทธโปรกรณ์ที่ดีที่สุด
และการทำให้กองทัพมีความทันสมัย
ปรับลดเปอร์เซ็นต์ที่นางคลินตันจะคว้าชัย สองร้อยเจ็ดสิบ เสียง
มาอยู่ที่ร้อยละเก้าสิบ จากสัปดาห์ก่อนที่อยู่ที่ร้อยละเก้าสิบห้า
กรณีอีเมลส่วนตัวของนางคลินตันขึ้นมาอีกครั้ง
ขณะที่โพลบางสำนักชี้ว่าผู้สมัครทั้งสองคนมีคะแนนสูสีกันมากครับ
สัดส่วนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบเก้าต่อร้อยละ